อันนี้เป็นความรักของนักเรียนที่มีต่อคุณครูนะคะ
แต่ต้องบอกว่าเห็นภาพแล้วเนี่ยต้องแอบพาดหัวไว้ก่อนว่า
อันนี้เป็นความรักจริงนะไม่ได้แกล้งครู
เป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ ด้วยรั
ด้วยรักจากใจลูกศิษย์จริง ๆ นะคะ

เอ๊ะนิดนึงแต่ว่าพอไปดูซูมกระดาษ
แล้วก็โอ๊ยเขาเป็นถ้อยคำที่เขาบรรจง

ใช่เซอร์ไพรส์ happy birthday กันซะหน่อยนะคะ
ภาพที่เห็นนี้เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดจากนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
ก็รวมตัวกันเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณครูค่ะ
นักเรียนเขาก็ช่วยกันเขียนคำอวยพรวันเกิดบนกระดาษโน้ตสีสันน่ารักน่ารัก
แปะบนรถกระบะของคุณครูเต็มทั่วคันรถจริงนะคะเนี่ย
นะคะไม่มีไม้เอกนะค่ะ โอเคนะคะ ใช่ โอเคนะคะ
ซึ่งผู้โพสต์ภาพเนี่ยก็ระบุข้อความว่า
น้องๆลูกศิษย์โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยทำเซอร์ไพรส์อวยพรวันคล้ายวันเกิด
อาจารย์อารยาเห็นแล้วน่ารักดีครับ
นี่มีการ อวยพร เกรดนี่อวยพรหรือขอเกรดคะเอาดีๆ
ใช่เหมือนเป็นการล็อบบี้คุณครูนิดๆนะคะว่าขอหน่อยแล้วกันนะคะ
ต่อมาเนี่ยคุณครูเจ้าของวันเกิดก็ออกมาโพสต์ Facebook ค่ะ
พร้อมกับภาพถ่ายกับเด็กนักเรียนที่มาเซอร์ไพรส์กับข้อความซึ้งๆ
และเด็กๆด้วยความรักและมีเมตตากับเขานะคะ
ทีมข่าวของเราไม่รอช้าค่ะ ไปโทรศัพท์พูดคุยกับอาจารย์เจ้าของวันเกิด
ชื่อว่าอาจารย์อารยาสุขประเสริฐวัย สี่สิบเก้า ปี
อาจารย์เนี่ยสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะแล้วเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองด้วย
อยู่ที่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
นักเรียนชั้นมสี่ถึงมหกที่ตัวเองสอนอยู่
ซึ่งวันเกิดจริงก็คือเมื่อวานนี้
แต่ว่าเป็นวันที่นักเรียนเขารวมตัวกันเป็นวันศุกร์นะคะ

ตอนนั้นเนี่ยตัวเองกำลังเครียดกับการจัดระเบียบแถว

มีการนำลูกโป่งดอกกุหลาบแล้วก็เค้กมาให้นะคะ
แต่หลังจากคุมสอบเสร็จเนี่ยก็ไปที่รถ
เห็นกระดาษโน้ตแปะเต็มคันรถ
รู้สึกปลื้มใจมากนะคะ
ที่เด็กเขารักแล้วก็มีน้ำใจ
ทั้งที่คุณครูบอกว่าตัวเองเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ดุ

แล้วก็ยุติธรรมต่อเด็กเสมอนะคะ
ปลื้มปริ่มคนที่เป็นคุณครู
เขาเรียกว่าเป็นการตอบแทนความรู้สึกแบบนี้
ที่ทำให้คนเป็นครูเนี่ยอิ่มเอมใจได้

เพราะคุณครูจะต้องแกะแล้วก็เก็บค่ะ